บอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ชัดเจนว่าแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย
ถ้าชื่อเศรษฐาทวีสิน จะออกมาแถลงข้อมูลทันที

บอกว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับจริยธรรมของบุคคลที่จะก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตเนี่ยบอกว่าสิ่งที่เอามาเปิดเผยเอามาแถลงผ่านสื่อต่าง
คือเรื่องการซื้อขายที่ดินย่านสารสินของบริษัทแสนสิริ

ฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย
ตอนที่ยังเป็นผู้บริหารอยู่เมื่อปีหกสอง
คุณชูวิทย์บอกจะแถลงเนี่ยเป็น episode เลยนะ
ตอนนิวโชว์ช่วงแรกเนี่ยดูกันไปส่วนหนึ่งแล้ว
ตอนนี้ขอขยายความเพิ่มเติมหน่อยนะครับ
คุณชูวิทย์เอาข้อมูลมาแล้วก็กล่าวหาไปถึงคุณเศรษฐา
โดยอ้างว่าอย่างนี้นะครับบอกว่าข้อมูลการซื้อขายที่ดิน
ย่านสรสินเนื้อที่หนึ่งไร่ของบริษัทแสนสุริเมื่อปีสองห้า
คุณชุวิตอ้างว่ามีการทำนิติกรรมอำพราง
แล้วก็กินส่วนต่างจากกระบวนการซื้อขายที่ดิน
โดยเอาตัวเลขสิบสองวันสิบสองคน และสิบสองคนหนึ่งวันมาให้ดู
เพื่อจะอธิบายว่าที่ดินแปลงนี้เนี่ยถ้าปกติ
ถ้าจะต้องซื้อขายกันเนี่ยมันต้องให้จบภายในหนึ่งวันใช่ไหม
แต่ที่ดินแปลงนี้กลับถูกแบ่งเป็นสิบสองส่วน
แปลงใหญ่แปลงเดียวโดยให้เครือญาติสิบสองคน
นำไปขายคนละวันจนครบสิบสองวัน
และชำระภาษีที่ดินกับกรมที่ดิน
ล้านสองแสนบาท
ความผิดปกติก็คืออย่างนี้ฮะคุณชูวิทย์บอกว่า
ตามหลักที่ดินหากชำระภาษีในวันเดียว
ไม่ว่าจะมีผู้ครอบครองกี่คนเนี่ยจะเข้าข่ายเป็นคณะบุคคล
ห้างหุ้นส่วนสามัญ ต้องเสียภาษีแบบก้าวหน้า

จะมีมูลค่าภาษีอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาท
แต่ทีนี้พอเขาแยกส่วนขายสิบสองคน คนละวันคนละวันคนละวัน
มันมีการแยกชำระไม่เข้าข่ายเป็นคณะบุคคล
ห้างหุ้นส่วนสามัญ คุณชูวิทย์ยังเอาเอกสารความผิดปกติ
ของตัวเลขการชำระค่าที่ดินของทั้งสิบสองคนมาให้ดูนะครับ
ก่อนจะอธิบายว่าตัวเลขที่ผิดปกติเนี่ยนอกจากมีความพยายามชำระเงินสิบสองวัน
โดยเว้นเฉพาะเสาร์อาทิตย์แล้วตัวเลขการมัดจำและโอนเงินแคชเชียร์เช็คก็ผิดวิสัย
เพราะบางพื้นที่ขนาดเท่ากันแต่ราคาต่างกัน
การมัดจำด้วยเงินสดมีเศษ หรือทศนิยมอย่างมีนัยยะ
อะไรวะ และเงินมัดจำมึงก็เยอะด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตายตายตาย ดังนั้นเศรษฐาคือตัวการ และถ้ารู้กันแล้ว

แล้วก็ยื่นมือไปข้างล่างแล้วก็เดินไปเรื่อย
ไหนเอาภาพมา ดูอีกสัก ทีสิและเงินมัดจำมันก็เยอะ
เหมือนท่าเต้นเพลงพี่เบิร์ตอยู่เพลงหนึ่งเหมือนกันนะคะพี่อุ๋ย
แต่นี่คือคำกล่าวอ้างของคุณชูวิทย์นะ
อีกมุมหนึ่งต้อง รอฟังการแถลงอย่างเป็นทางการของคุณเศรษฐาด้วย

นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าดีดนิ้วห้าที
นั่นน่ะสิ อะไรอะ

นอกจากเรื่องตัวเลขแล้วนะครับ
สิ่งที่เกี่ยวข้องกับคุณเศรษฐาแคนดิเดตนายกมนตรีของภักดิ์เพื่อไทยนะครับ
คุณชูวิทย์บอกว่าก็เนื่องจากเมื่อปีหกสองคุณเศรษฐาเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัทแสนสิริ
และเป็นคนมาร่วมประชุมแล้วก็เซ็นเอกสารซื้อขายที่ดินในช่วงเวลานั้น

ซึ่งการจะทำแบบนี้เนี่ยเชื่อว่าต้องมีการรู้เห็นกันทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย
นายเศรษฐาทวีสินกรรมการผู้จัดการใหญ่ ได้เข้าร่วมประชุม
ในวันนี้มีลายเซ็นนายเศรษฐารับรองสำเนารายงานการประชุมถูกต้อง
โดยทำรายงานประชุมวันเดียวฉบับเดียวแต่แตกออกมาเป็นสิบสองวันสิบสองคน
บริษัทตลาดหลักทรัพย์ทำแบบนี้ธรรมาภิบาลมันไม่มีอยู่แล้ว
อย่าว่าแต่คนจะเป็นนายกรัฐมนตรีเลย
อย่าว่าแต่คนจะเป็นนายกรัฐมนตรีเลย
พฤติการของนายเศรษฐาจึงแสดงให้เห็นว่า
มีการร่วมมือกันกับคนขายเพื่อหลีกเลี่ยงภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา
ในฐานะห้างหุ้นส่วนสามัญไม่จดทะเบียน
หรือคณะบุคคลตามคำวินิจฉัยของ สรรพากร แต่มันก็มีคำถามตามมานั่นแหละใช่ไหม เหมือนกับ ค่ะ
ที่ท่านผู้ชมส่งข้อความมาเยอะแยะทาง YouTube Live ทางเพจ Facebook ของไทยรัฐนิวโชว์ไทยรัฐทีวีไทยรัฐออนไลน์หน้าจอด้วย
ว่าเอ๊ะทำไมคุณชูวิทย์ต้องออกมามาแฉคุณเศรษฐา

จริงทำไมไม่แฉตั้งแต่ตอนรู้ว่าเขา
ประกาศตัวเป็นแคนดิเดตนายกของเพื่อไทยไปเลยล่ะ

วันนี้เอาพิซซ่ามาด้วย

หลักการซื้อ ขายที่มัน เป็น ไปได้ยาก มาก อะถูกต้อง เพราะ มันโฉนดด้วย
ถ้าที่ดินมีคนขายถึงสิบสองคน

เนี่ยที่ดินตรงนั้นมันจะไม่สมบูรณ์แบบ

แล้วมันก็จะส่งผลต่อความเชื่อมั่น ของนัก ลงทุน มาอย่างเงี้ยเฮ้ยผู้ถือหุ้นมันตกใจตายห่าเลย คนธรรมด
ไม่กล้าซื้อเลย และมึงเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์มีความรู้ความ
เชี่ยวชาญรู้เรื่องกฎหมาย แล้วจะบอกว่าเออผมก็ทยอยซื้อสิบสองวันนี่แหละ วันพฤหัสเกิดฟ้าผ่าตายขึ้นมา ไอ้พวก
นี้บอกรวมหัวกันเอ้ยกูไม่ขายแล้ว ไอ้ที่มึงได้ไปสามแปลงสามคนเนี่ยก็ช่างมัน กูขอขายในราคา
เห็นภาพไหมคะ เอา พิซซ่าสิบ สองชิ้นมาอธิบายคนธรรมดายังไม่ กล้าซื้อ
ใช่ ว่าถ้ามีคนหนึ่งเสียชีวิตไปปุ๊บ
ฟันหล่อเลยตรงนั้นแล้วมันเสียความเชื่อมั่นอะ

คุณชูวิทย์เองก็มาพูดสรุปหน้าบอร์ดนะคะว่า
เรื่องนี้มีอีกเก้าเอฟ

ยังมีตอนต่อไปอยากให้รอฟัง
แล้วก็ย้ำว่าที่มาแฉเนี่ยไม่ได้มีอะไรต้องกลัว

ก็เลยจะมาแฉเพื่อชาติ

ไปฉีดยา
มีเวลาอยู่ไม่เยอะ

เป็นเส้นได้

ดังนั้นเหตุผลในการแถลงครั้งนี้

ว่า มีความ

มีการนำเสนอ อีจันครับอีจัน

แต่ผมไม่จำเป็นต้องมาแก้ตัวแล้ว
เพราะเวลาอันสั้น

ผมยินดีให้คุณดูหลักฐานดีกว่า

จากนั้น

พูด แนะแหน นินทาผมพูดไปเลย เพราะผมนั้นไม่มีต้นทุน
คุณชูวิทย์เนี่ยอายุหกสิบเอ็ดปีนะ

คือจริงก็มีกระแสข่าวมาสักพักหนึ่งแล้วก่อนหน้านี้ที่บอก

จริงถ้าเทียบดูตั้งแต่ตอนทำรายการตีแสกหน้าด้วยกัน
แล้วก็หลังจากนั้นแกก็หายไปแกไปรับโทษใช่ไหมคะ
แล้วกลับมาเนี่ยหลายคนก็ทักว่าเอ๊ะแกดูผอมลงแกไม่สบายหรือเปล่า
อะไรแบบนี้เลยเนอะ บอกเมื่อเช้าไปฉีดคีโมมา

หลังจากนั้นแต่คุณชุวิตก็คือคุณชุวิตนะคะ
ถึงเมื่อเช้าจะไปฉีดคีโมมาแต่ตกบ่ายก็ยังแถลงข่าวได้
โพสต์ท่าถ่ายรูปให้ช่างภาพได้แบบมันยิ่งกว่าภาพกีฬามันมันอีกค่ะพี่อุ๋ย
นี่คืออะไรท่าอะไร มีท่า กางเขนเบ่งกล้ามและยิงธนู
อันนี้ไม่แน่ใจว่าคือท่าไหนเหมือนกันนะคะ อันนี้ยิงธนู ยิงธนู
นี่ยิงธนูยิงธนูแปลว่าอะไร สู้ศึกเหรอ ราศีธนูเหรอคะ
คือยังไง เออยิงธนูแล้วมีอะไรอีกเมื่อกี้อาจจะเป็นท่าท่าเบ่งกล้ามหรือเปล่า
นี่อะไรนี่กำลังจะทำอะไร เนี่ยอุ้ยอุ้ยแตะแตะศอกแตะศอกหุ่นแตะศอก standee แล้ว
เอ้ยปล่อยล้มไปแล้วเนี่ยล้มซะแล้ว
เหมือนไม่ได้ตั้งใจแต่ผลักสแตนดี้ล้มไปแล้ว
อ้าวเอ้ยปล่อยล้มไปแล้วเนี่ยล้มซะแล้วเนี่ยผลักเบาๆก็ล้มแล้วเนี่ย อ่า
ในวันนี้จะไม่ได้เอาไปฟ้องร้องอะไรยังไง

ต้องการให้มีการตรวจสอบในเชิงของจริยธรรมของคนที่จะขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี
คือเหมือนอยากเปิดให้ ประชาชนได้ เห็น แล้ว ก็ได้รู้ ส่วนที่ เหลือใคร จะเอาไปทำอะไรเนี่ย แล้วแต่ไม่เคยใช้ที่ดิน ก็จะรู้ โดยพฤตินัยว่าวิธีการแบบนี้
ก็ไม่รู้ว่าไอ้ใครจะเอาไปทำอะไรเนี่ยจะเป็นใครแบบไหนอะไรยังไงบ้างนะ
แต่วันนี้มีคนมาฟังคุณชูวิทย์แถลงเนี่ยนอกจากสื่อมวลชนแล้วนะครับ

สถานที่แถลงข่าวนะครับอ่านักข่าวเจอก็เข้าไปถามนะฮะ
พี่เรืองไกรมายังไงเนี่ยคุณเรืองไกรบอกว่า
เห็นว่าคุณชูวิทย์เนี่ยกำลังจะแถลงในเรื่องที่มีข้อมูลน่าสนใจ
มีเหตุให้สมควรติดตามเลยอยากมาฟังการแถลงข่าว
เพราะในเรื่องภาษีที่ดินเนี่ยตัวเองก็ตามมาหลายครั้ง
ถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในการตรวจสอบภาษีที่ดีที่สุดคนหนึ่ง
เดี๋ยวจะประสานขอข้อมูลเอาไปวิเคราะห์ตรวจสอบต่อ
หากเข้าข่ายกระทำความผิดจะดำเนินการทันที
แต่ตอนนี้ขอตรวจสอบรายละเอียดก่อนยอมรับว่าเห็นเอกสาร
ที่คุณชูวิทย์เอามาแถลงเอามาโชว์ในวันนี้แล้วเนี่ย
คุณเรืองไกรบอกว่ายังไงรู้ไหม ตาลุกวาว ยังไงคะ
ลุกวาวเลยเหรอคะอืม อย่างนั้นเลย
พี่ชูวิทย์เขาโชว์แต่ซองไง ซองน้ำตาลอะ เราก็เพิ่งเห็นตารางเมื่อกี้
ต้นต้นอยู่แล้วผมทราบนะครับผมเห็นเนี่ยผมเห็นอะไรหลายอย่าง
ที่ผมต้องแกะมีเวลาพอครับ เพราะว่าสัญญาที่
แล้วก็รายงานการประชุมอะไรพวกนี้
เราจะติดตามดูเพราะ มันไม่ค่อยมีอะฮะ
นะครับ สัญญาจะซื้อจะขายที่ดินมันจะเป็นตัวบ่งบอก
ส่วนคุณชูวิทย์นะครับก็บอกกับสื่อมวลชนนะครับบอกว่า

แล้วคุณเรืองไกรก็เป็นคนที่ทำให้คุณชูวิทย์เนี่ยติดคุกด้วยซ้ำ
เพราะเป็นคนร้องเรียนเรื่องที่คุณชูวิทย์รายงานบัญชีทรัพย์สินไม่ครบถ้วน

เพราะฉะนั้นที่คุณเรืองไกรมาในวันนี้ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องต่อกัน
คุณชูวิทย์ก็เลยอธิบายกับสื่อมวลชนเอาไว้ก่อน

ค่ะ ส่วนทางฝั่งของบริษัทแสนสิริวันนี้ก็มีการแถลงการเน้นย้ำนะคะว่า
คุณเศรษฐาที่เป็นผู้บริหารเนี่ยทำหน้าที่ดูแลผลประโยชน์ของบริษัทอย่างครบถ้วน
และถูกต้องรวมถึงเป็นการทำหน้าที่อย่างโปร่งใสด้วย
ส่วนประเด็นเรื่องการโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินอันนี้เป็นไปตามกฎหมายสามารถตรวจสอบได้
ถ้าเราไล่ดูไทม์ไลน์ของบริษัทแสนสุริจำกัดมหาชน
ออกแถลงการชี้แจงยืนยันความโปร่งใสของคุณเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกของเพื่อไทย
หลังจากที่มีข่าวเรื่องที่ว่าสมัยเป็นผู้บริหารบริษัทแสนสิริเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหลีกเลี่ยงภาษีในการซื้อที่ดินบ้างล่ะ
ทำให้รัฐสูญเสียรายได้กว่า ห้าร้อย ล้านบ้างล่ะ บริษัทแสนสิริเนี่ยออกแถลงการโดยส่งให้กับทีมข่าวสายเศรษฐกิจ
ตั้งแต่ช่วงเช้านะคะก็คือแปดโมงห้าสิบนาที แล้วทีมข่าวสายการเมืองก็ได้รับเอกสารชี้แจงอันเดียวกันจากพรรคเพื่อไทย
ตอนเก้าโมงครึ่งแต่คุณชูวิทย์ออกมาแถลง อี พี แรก อี พี หนึ่งอะ
อ่าเที่ยงครึ่งนะคะคือเอกสารชี้แจงออกมาก่อนคุณชูวิทย์จะแฉอีก
เพราะว่าคงรู้อยู่แล้วว่าคุณชูวิทย์จะแถลงเรื่องนี้ในวันนี้ใช่ไหม เพราะว่าจริงๆคุณชูวิทย์เกริ่นเอาไว้ไงที่บอกว่าที่เขาบอกใบ้เอาไว้ว่าสิบสองคนหนึ่งวันกับสิบสองคนสิบสองวัน
บอกว่าเป็นการเลี่ยงภาษี อ่า ซึ่งแถลงการนี้เนี่ยนะคะก็อย่างที่บอกว่า
ในแถลงการของแสนสิริเนี่ยยืนยันว่าคุณเศรษฐาทวีสินในฐานะที่เป็นผู้บริหารสูงสุดและกรรมการของแสนสิริ
อนุมัติแค่ราคาและมูลค่าเงินลงทุนเท่านั้นส่วนการทำสัญญาซื้อขายที่ดิน
การชำระราคาและการโอนกรรมสิทธิ์เป็นหน้าที่ของทีมสรรหาที่ดินที่จะเป็นคนรับผิดชอบในการจัดการและประสานงานทั้งหมดค่ะ
ซึ่งจากข้อได้จริงที่เอกสารของแสนสิริได้ชี้แจงมาทั้งหมดก็จะเห็นได้ว่า
คุณเศรษฐาเนี่ยปฏิบัติหน้าที่ในการดูแลรักษาผลประโยชน์ของบริษัทครบถ้วนแล้ว
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องและรับรู้ขั้นตอนวิธีการในการโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินตามที่กล่าวมาหรือว่าที่ถูกกล่าวหา
เพราะเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นหลังการทำสัญญาจะซื้อจะขายและอยู่ในความรับผิดชอบของทีมสรรหาที่ดินที่เป็นฝ่ายปฏิบัติการ
ที่ต้องจัดการให้เป็นไปตามสัญญาและถูกต้องตามกฎหมาย
ธุรกรรมการซื้อขายที่ดินของแสนสิรินี้เป็นการซื้อขายที่ดินตามปกติในธุรกิจการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ทั่วไป
อันนี้คือเนื้อหาใจความสำคัญของแถลงการชิ้นนี้นะคะ
รวมถึงในเนื้อหานี้ยังระบุด้วยว่าสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินแปลงนี้ที่ถูกกล่าวหาเนี่ยระหว่างแสนสิริกับผู้ขาย
กำหนดให้ผู้ขายเป็นผู้รับผิดชอบภาษีอากร ค่าธรรมเนียม และค่าใช้จ่ายในการโอนกรรมสิทธิ์ทั้งหมด
ประกอบกับเป็นหน้าที่ตามกฎหมายของผู้ขายในการเสียภาษีอากรข้างต้นด้วย
แสนสิริไม่ได้รับรู้หรือเกี่ยวข้องใดๆในวิธีการหรือการดำเนินการใดๆทางภาษีอากรของผู้ขายตามที่ได้มีการกล่าวอ้าง
แล้วก็ไม่ได้รับประโยชน์อะไรจากการประหยัดภาษีและค่าใช้จ่ายในการโอนกรรมสิทธิ์ของผู้ขายด้วย
แสนสิริได้ ชำระราคาที่ดินแปลงนี้เกือบทั้งหมดโดยเช็คและแคชเชียร์เช็คมีการชำระเป็นเงินสดเพียงแค่ สามแสนหนึ่งพัน บาท
ไม่ได้มีการชำระเงินสดจำนวนมากตามที่ถูกกล่าวอ้าง การโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินแปลงนี้ก็เป็นการดำเนินการ กรมที่ดินตามกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้อง
มีการชำระค่าธรรมเนียมการจดทะเบียนภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่ายภาษีธุรกิจเฉพาะอากรสแตมตามที่มีการเรียกเก็บไปหมดเรียบร้อยแล้ว
เพราะฉะนั้นบริษัทขอยืนยันว่าได้ดำเนินการตามหลักธรรมาภิบาลถูกต้องตามกฎหมาย โปร่งใสแ ล้วก็ตรวจ สอบได้ ภายใน พรรคเพื่อไทยใช่ไหมครับ
เราไปดูกันหน่อยว่าหลังจากที่ มีประเด็นนี้ออก มาเนี่ย หุ้น แสนสิริ เป็นยังไงบ้าง ผม ว่าถ้าเกิดพรรคไหนมีมติไหนมาก็ พวกเราเองก็ อ่า
ตลาดหลักทรัพย์ปิดตัวไปช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะ ราคาหุ้นแสนสิริเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดห้า บาท
ลดลงลบ ศูนย์จุดหนึ่งสาม บาท หรือว่าติดลบ หกจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเราย้อนไปดูราคาหุ้นในรอบ หก เดือนเนี่ย
ก็จะเห็นว่าช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ ราคาหุ้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปดหก ถึง หนึ่งจุดเก้าสอง บาท
ช่วงพฤษภาคมก่อนเลือกตั้ง ราคาหุ้นขึ้นนะคะ ไปอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด บาท
แต่พอผลเลือกตั้งออกมาราคาเนี่ยตกนะคะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า บาท
และช่วงกลางเดือนกรกฎาคมหลังจากที่เพื่อไทยได้เป็นแกนนำตั้งรัฐบาลอุ้ยหุ้นนี่พุ่งสูงเลยค่ะ
ราคานี่คือทะลุสองบาทกว่า และล่าสุดวันนี้ที่คุณชูวิทย์ออกมาแถลงข่าว
ราคาก็กลับมาอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดห้า บาทนะคะ ครับ ทุกผู้ชมครับ
คำถามที่ว่าเอ๊ะทำไมคุณชูวิทย์ออกมาแถลงเรื่องคุณเศรษฐานะฮะ
แล้วมันจะมีผลแบบไหนอะไรอย่างไรบ้างนะครับ